แล้วมันก็มีหลายอย่างแต่คำถามคือจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า
แล้วมันมีอะไรบ้างติดตามพร้อมกันเลยครับ
การเดินทางมาร่วมงานลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
นั่นหมายความว่ารัฐบาลมีความตั้งใจที่จะปั้นประเพณีต่างของไทยให้กลายเป็นงานรื่มเริงระดับโลก
เพื่อดึงนักท่องเที่ยวทุกมุมโลกให้เดินทางมายังประเทศไทย
แต่สิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลก็คือ หวังว่าเทศกาลเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พ
ในการแปลงประเพณีและวัฒนธรรมให้เป็นอำนาจที่แข็งแกร่ง
และได้รับการยอมรับจากทั่วโลก
จนกลายเป็นกระแสเกาหลีฟีเวอร์ได้สำเร็จ
แต่นั่นเป็นเพราะรัฐบาลเขาวางแผนกันมาอย่างแยบยนต์
พร้อมกับทุ่มงบประมาณจำนวนมากในการผลักดันจนเห็นเป็นรูปธรรม
แต่ก็ยังไม่กระตุ้นให้หลายอุตสาหกรรมในบ้านเรา
ตื่นตัวกับเรื่องนี้ได้อย่างก้าวกระโดด
เพราะ ยี่สิบ ล้านครอบครัวที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นั้น
สับสนเกี่ยวกับทฤษฎีนี้กันอยู่ไม่น้อย
สาเหตุหลักก็คือขาดจินตนาการ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าตสินอาหารมวยไทย
ทั่วทั้งโลกรู้ว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ขายได้ตลอด

ที่สำคัญต้องได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง
ไม่ปล่อยให้เป็นเพียงกระแสชั่วครู่
กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยเพิ่มภูมิมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน